งานบุญแจกข้าวที่กาลสินแล้วมีเหตุยิงกัน
พอยิงกันเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยงานนี้เด็กสิบเอ็ดตาย

กล้องวงจรปิดนี่ลองฟังเสียงดูสิเนี่ย

เนี่ย วิ่งแล้วเว้ยวิ่งแล้วเว้ยแข็งวิ่งแล้ว

ดูสินี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่งานบุญตีหนึ่งกว่า

ใช่ค่ะทีนี้เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไง
คนตายสองผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดผู้ใหญ่ขวัญชัยแพนน้อยอายุห้าสิบเก้า
แล้วก็เด็กสิบเอ็ดคือน้องฟลุ๊กอยู่ปหกโดนลูกหลง
อีกคนนึงที่โดนเหมือนกันแต่ตอนนี้อาการก็สาหัสอยู่นะคะ
นายประสิทธิ์แฝงจันดาเป็นกำนันตำบลหนองใหญ่

แล้วคนก่อเหตุอายุสิบแปดเอง
นายชนะชัยอายุสิบแปดปีถูกตำรวจจับกุมตัวไว้ได้
ดูคุณผู้ชมมองไม่เห็นหรอกว่าชนะชัยคนไหน
คืออยู่กลางวงนั้นเลยชาวบ้านไปลุมล้อมนะ
รุมล้อมแล้วตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บใส่อะเออ
ชาวบ้านโกรธแค้นแล้วโมโหมากอะ
เหตุการณ์นี้มันไม่น่าเกิดขึ้นกลางงานบุญไง
ทีนี้มีกล้องวงจรปิดอีกช่วงหนึ่งด้วย
ตอนห้าทุ่มสิบเก้าที่เห็นน้องฟลุ๊กนั่งอยู่ท้ายกระบะเนี่ย
ลูกศรเขียวภาพมันไวหน่อยนะคุณผู้ชม
คือนั่งมากับเพื่อนสี่คนขับผ่านถนนในหมู่บ้าน
อันนี้เป็นก่อนจะเกิดเหตุที่น้องฟลุ๊กขอที่บ้าน
เดี๋ยวฟลุ๊กจะไปดูงานหมอลำจะไปดูหมอลำนะ
แล้วน้องก็นั่งรถกระบะพร้อมกับเพื่อนไป
ไม่คิดหรอกว่าเนี่ยห้าทุ่มสิบเก้านาทีจะเป็นภาพสุดท้ายของน้องฟลุ๊ก ที่ยังมีชีวิตอยู่อะ อืม
ทีนี้คุณผู้ชมงานศพของน้องเนี่ยก็ตั้งตั้งศพอยู่ที่บ้านที่อำเภอหนองกรุงศรี
เนี่ยนะคะเมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจ
คุณแม่ของน้องฟลุ๊กเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ลูกแม่นะโดนยิงเสียชีวิตยังไม่ได้มีญาติของฝั่งคนก่อเหตุ
นายชนะชัยเนี่ยมารับผิดชอบเลยอยากให้พ่อแม่ของชนะชัยมาเคารพศพลูกชาย
แต่ไม่อยากให้ชนะชัยเนี่ยมาเหยียบบ้านนะฉันรับไม่ได้หรอก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันจะไม่อโหสิกรรมให้ด้วย
มันโหดเกินไปค่ะเพราะว่างานก็จบแล้ว
น้องก็ยืนแค่รอดูเขาทำแผลเฉย
น้องฟลุ๊กวัยสิบเอ็ดชาปนกิจวันนี้
อีกหนึ่งศพก็คือผู้ใหญ่ขวัญชัยแพนน้อยค่ะ

แล้วจะมีพิธีชาปนกิจวันพุธที่แปดนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราก็ต้องไปถามความคืบหน้าทางคดีหน่อย
ถามตำรวจที่สพนกรุงศรีตำรวจเขาบอกว่า
มีญาติของชนะชัยเนี่ยเอาอาหารเอาน้ำ

มักจะแบบฮัลโหลชนะชัยมาช่วยเคลียร์หน่อยดิ
จำได้ป่ะชนะชัยบอกตอนที่มาถึงคือโวยวายมาเลย
เอาปืนมาด้วยนะจะเข้างานแต่เขาคุมกันเข้มมากนะตรวจอาวุธกันเข้มมาก
แล้วชนะชัยบอกว่าที่เข้ามาเพราะว่ารุ่นน้องผมโทรมาบอก
ว่าโดนแทงอยู่ข้างเวทีหมอลำจะมาแก้แค้นจะมาเอาคืนแทนรุ่นน้อง
แล้วนี่ค่ะเขาพกปืนไปไปก่อเหตุน่าจะมีการเสพยามาด้วย
ตำรวจคุมตัวชนะชัยออกจากห้องสอบนะนักข่าวพยายามถามชนะชัย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูหน่อยนี่จังหวะนี้จังหวะนี้พยายามถามมีอะไรอยากจะขอโทษไหมคะ
คุณจ๋าแจ่มสีนี่ถามไปว่ามีอะไรอยากจะขอโทษ

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรอีกนะคะ อาการของอีกคนนึงล่ะที่บอกว่าโคม่าอยู่กำนันน่ะกำนันประสิทธิ์เป็นยังไงบ้างกำนัน ครับ

สุนที่ฝังในปอดออกแล้วแต่ทีนี้พอด้วยความที่การผ่าตัดมันก็จะต้องมีเลือดสำรองใช่ไหมคะ

ดังนั้นตอนนี้เขารับบริจาคเลือดอยู่นะเพื่อเอามาใช้ในการผ่าตัดแล้วก็ดูแล
ช่วยชีวิตกำนันประสิทธิ์ด้วยค่ะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โหเราเล่าข่าวต่อเนื่องเลยอะ